คุณเป้ยปานวาดค่ะ ก็มารับบทนะคะแทนคุณแตงโมในละครเรื่องคุณชายในบท ที่ชื่อว่าจันนั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้นะคะละครนั้นก็ได้เริ่มถ่ายทำไปบ้างแล้วนะคะโดยทางทีมกองละครค่ะก็เปิดให้สื่อมวลชนนั้นเข้าสัมภาษณ์ถามความรู้สึกของคุณเป้ยเจ้าตัวเนี่ยเปิดใจกับสื่อว่างานนี้ถือเป็นอีกหนึ่งงานหินเลยเค่ะ อืม ธอยอมรับว่ากดดันตัวเองหลายด้านมากๆจนเกิดความเครียดค่ะถึงขั้นน้ำตา
ต้องคอยปรับ mindset ตัวเองใหม่เพื่อให้ทำงานได้ค่ะเพราะอยากให้งานเนี่ยออกมาดีตามความตั้งใจของแตงโมจริงๆ
นอกจากนี้ค่ะคุณเป้ยนั้นยังวอนขอว่า
ไม่อยากให้คนมองว่าเธอมาแทนแตงโม
ขอให้เรียกว่าสารต่องานที่แตงโมนั้นตั้งใจอย่างมากค่ะ

แล้วก็ทำอย่าง สุดความ สามารถจริงๆค่ะ ฉัน โวยวายด้วย เหตุผลตรงไหน
พอเข้าฉากวันแรกเป้ยเล่นแบบ
เล่นปุ๊บแล้วเป้ยแบบออกมาจากฉากแล้วเป้ยก็น้ำตาไหลเลย
เราถ่ายไปแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องไม่ใช่แบบนี้ดิ

ทำไมกลับกลายมาเป็นกดดันตัวเองแบบนี้

มันจะต้องมีความสุขกับการเล่นแล้วได้ทำให้โม
ภายใต้การแสดงถ้าเรามีความเครียดหรือความไม่มั่นใจอะไรสักอย่าง

ไม่อยากให้คนมองว่าเป็นการมาเล่นแทน
แต่ให้มองว่าเป็นการมาเล่นให้หรือว่าเป็นการมาเล่นเพื่อโม
มาสารต่อสิ่งที่โมทำค้างไว้ให้สำเร็จ

ถ้าสิ่งอะไรที่เรายังทำค้างไว้อยู่
ก็อยากให้โมไม่ต้องเป็นห่วงนะตรงนี้จะทำให้ดีที่สุด
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยเอาใจช่วยนะคะ
สิ่งที่คุณเป้ยปานวาดเนี่ยตั้งใจจะสารต่อในละครเรื่องนี้นะคะ

ปากแดงแบบนี้ผมทรงประบาแบบนี้เล็บแดงแบบนี้
อันนี้เป็นสิ่งที่คุณแตงโมนั้นตั้งใจมาเลยนะ
อันนี้คือความตั้งใจของนักแสดงท่านหนึ่งจริงนะคะ